คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสงขลากันนะคะที่หาดศิลาค่ะ
ประชาชนเขาก็เริ่มเดินทางมาจับจองพื้นที่นะคะบริเวณหาดสมิลา
ขออภัยค่ะเพื่อที่จะรอชมสุริยุปราคา

จากคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดอยู่จากหาดสมิลาค่ะ
ขณะนี้นะคะประชาชนที่จังหวัดสงขลา

จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นั้นส่องดูดวงอาทิตย์ค่ะ
หลังจากที่ดวงอาทิตย์นั้นได้โผล่พ้นก้อนเมฆออกมานะคะ
และแสดงให้เห็นแนวคลาดแล้วในตอนนี้ค่ะ
ด้านของประชาชนที่เดินทางมานี้เองนะคะ
ก็บอกว่ามีความสุขค่ะที่ได้รับชมรวมไปถึงนะคะ
จากการที่ได้จูงลูกจูงหลานมานี้
อยากให้สัมผัสสำหรับประสบการณ์ที่จะได้เห็นด้วยตาของตัวเองค่ะ

รวมไปถึงเยาวชนจากค่ายดาราศาสตร์และอวกาศ
ก็เดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
พร้อมกับลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะรับแว่นส่องดูดวงอาทิตย์ค่ะ
รวมไปถึงนะคะได้รับรายละเอียดวิธีการชมดวงอาทิตย์อย่างปลอดภัยด้วย
จากการสอบถามประชาชนที่เข้ามาลงทะเบียนนะคะ
พบว่าส่วนใหญ่นั้นทราบข่าวจากสื่อโทรทัศน์สื่อออนไลน์
แล้วก็ตั้งใจจะมาชมสุริยุปราคาที่นี่เพื่อที่จะให้เห็นเป็นประสบการณ์ด้วยตาของตัวเองค่ะ
ด้านของครอบครัวสุภามาลาชาวสงขลานะคะก็จูงลูกชายค่ะ
หรือว่าน้องทีที่เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง มาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาในครั้งนี้
เพราะว่าเป็นโอกาสที่หาชมได้ยากแล้วก็อยากให้ลูกได้เห็นด้วยตาของตัวเองด้วยค่ะ ครับผมช่วงช่วงนี้เขายิ่งเรียนทางเรื่องดาราศาสตร์ด้วยก็จะมีก่อนสอบก็นั่งติวกันอยู่ครับ
เรื่องดาราศาสตร์อะไรเงี้ยครับก็จะมาใกล้เคียงพอดีเลย เป็นโอกาสดีเลย กล้องรูเข็ม เป็นกล้องอะไรครับ เป็นกล้องรูเข็มครับ กล้องรูเข็มประดิษฐ์เองเลยเหรอครับ ทำยากไหม ครับ กล้องรูเข็มทำยากไหมครับ ยากนิดหน่อยครับ นอกจากนี้นะคะยังมีนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะก็ได้เข้ามาร่วมสังเกตการปรากฏการณ์สุริยุปราคาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และในตอนนี้ค่ะแนวคราดนะคะก็ได้เคลื่อนเข้าสู่ดวงอาทิตย์แล้วนะคะ
ซึ่งใครนะคะที่ ไม่สามารถที่จะรับชมได้นะคะโดยไม่มีแว่นโซล่าวิเวอร์นะคะ
หรือว่าต้องการที่จะพักสายตาก็สามารถที่จะรับชมผ่านการถ่ายทอดสดได้ค่ะ
จากกล้องที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นั้นได้ถ่ายทอดออกมาผ่านจอโทรทัศน์ทั้งสองจอนะคะ
เพื่อเป็นการพักสายตาได้ในขณะนี้ค่ะก็กินแนวคราดนะคะกินดวงอาทิตย์ไปแล้วกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และคาดว่าจะคลาดได้เต็มที่ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
และเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกค่ะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะคะที่บริเวณหาดสมีลาจังหวัดสงขลาค่ะ
ดิตรดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ
ขอบคุณคุณดิตรดานะคะ ภาพเล็กที่เห็นนี่ก็ถือว่าเห็นชัดเหมือนกันนะภาคใต้ของเรา